แน่นอนว่าเรายังคงเกาะติดกรณีจากคลั่งกราดยิง
มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บเกือบร้อยคนนะคะ
ผู้เสียชีวิตอัปเดตล่าสุดเนี่ยคือมีผู้ตายผู้เสียชีวิตสามสิบศพด้วยกันในเหตุการณ์นี้
เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เลยกลายเป็นภาพนี้ค่ะ
ชาวโคราชกว่า สามพัน คนนะคะร่วมสวดมนต์จุดเทียนวางดอกไม้
เพื่อไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตที่ลานย่าโมหรือว่าลานอนุสวรีเท้าสุรนารี
แล้วก็บริเวณอีกจุดหนึ่งที่มีการไว้อะไรก็คือหน้าห้าง Terminal Twenty One ด้วยนะคะ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะ
บริเวณลานเท้าอนุสวรีเท้าสุรนารีจังหวัดนครราชสีมานะคะนี่ค่ะ
ชาวโคราชกว่า สามพัน คน พร้อมใจกันสวมใส่ชุดขาวดำแบบนี้
เพื่อร่วมไว้อาลัยจุดเทียนไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยมีพระจากวัดพระนารายมหาราชวรวิหารได้นำสวดมนต์ บท ธรรมจักรกัมปะวัตนสูตรจุดเทียนแผ่เมตตาเป็นเวลาสามนาที
ร่วมกันวางดอกไม้สีขาวไว้อะไรให้กับผู้เสียชีวิต
หลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
นี่ค่ะคุณผู้ชมทั้งญาติของผู้เสียชีวิตแล้วก็คนที่ไม่ได้ไม่ใช่เป็นญาติ
แต่นี่คือความสูญเสียอีกครั้งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับพี่น้องชาวโคราชแล้วก็ชาวไทยนะคะ
นี่เป็นภาพที่เราได้เห็นว่าทุกคนก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น

จุดนี้ก็มีประชาชนจำนวนมาก
นำดอกไม้สีขาวมาวางไว้อาลัย
แล้วก็ร่วมกันเขียนข้อความไว้อาลัย

รวมถึงให้กำลังใจครอบครัวผู้ได้รับบาดเจ็บ
ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ
ให้กำลังใจกันแล้วก็ทุกคนบอกว่าอยากให้เหตุการณ์นี้
กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็ว

มันตั้งอยู่แล้วมันดับไปนะคุณผู้ชม
คือมันเสร็จแล้วล่ะทุกคนแยกย้ายกลับบ้าน
เจ้าหน้าที่แยกย้ายแล้วแต่ว่าอย่างที่บอกไป
ถอดบทเรียนกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากเหตุการณ์ครั้งนี้